ที่ยะลานะเกิดเสียงดังคล้ายกับระเบิดเกิดขึ้น
แต่ว่าเหตุการณ์ที่ร้านนั้นมีผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
โดยหลังเกิดเหตุตำรวจภูทรเมืองยะลาครับพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
ที่บริเวณด้านหลังสาราธรรมศาสตร์สนามช้างเผือกเทศบาลนครยะลาครับ
แล้วก็ต้องปิดกั้นพื้นที่เอาไว้เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสองคนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
ที่จะไปที่โรงพยาบาลยะลาคือนางสาว สาปินะสาแมงอายุยี่สิบสองปีอันนี้บาดเจ็บที่ขาซ้าย
แล้วก็นางสาวพิมลพัฒน์อายุยี่สิบสองปีบาดเจ็บที่เข่าขวา
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดนี้แล้วมีเสียงคล้ายกับระเบิดหรือประทัดอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่มันไม่เจอใครตรงนั้นเลย
หลังเกิดเหตุนะฮะก็ต้องปิดกั้นพื้นที่ถนนตรงนี้มันเป็นวงเวียนนะฮะ
ตั้งแต่สี่แยกสนามช้างเผือกไปจนถึงบริเวณแยกสำนักงานอายการจังหวัด
เพราะว่าป้องกันเหตุการณ์เกิดซ้ำแล้วก็ป้องกันเป็นแผนลวงของฝ่ายตรงข้าม
ก็เลยจะมาเดี๋ยวเช้านี้เข้าไปตรวจสอบต่อนะฮะ
แต่สักพักหนึ่งหลังจากกันพื้นที่ต้องบอกว่าที่ยะลาเนี่ยเกิดก่อนที่นราธิวาสเมื่อสักครู่นะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยาลาก่อนแป๊บเดียวประมาณสักสองทุ่ม